สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับเช้าวันนี้หลายคนตื่นมามองไปบนท้องฟ้าหลายจุดหลายพื้นที่ค่อนข้างที่จะอึมครึมนะครับอากาศเย็นสบายเลยทีเดียวและคาดการณ์ว่าวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่ก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นๆสบายๆตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับหลายจุดมีโอกาส

ที่ประมาณ สามสิบ ต้นๆเท่านั้น สามสิบเอ็ด สามสิบสอง แต่ว่ายังมีอยู่บางจุดที่อาจจะร้อนหน่อยนั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจากการตรวจสอบในวันนี้อุณหภูมิก็ยังทรงๆอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง จนถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียสที่เป็นแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับทั่วท้องฟ้าเมืองของเราหลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางแล้วก็บริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย

ประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าตอนนี้ยังคงมีกำลังแรงนะครับ ที่แรงแบบนี้เพราะว่าถูกเหนี่ยวนำเข้าสู่จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน หรือว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เองเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่เกิดจากการสลาย
ของพายุนิดาเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ได้เคลื่อนที่เข้าถล่มบริเวณเกาะไต้หวันแล้วก็บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนขณะนี้เองยังทำให้จุดดังกล่าวนั้นยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนอกจากหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะทำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศจีนแล้วยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่เหนี่ยวนำทำให้ตอนนี้เกิดเป็นร่องฝนหรือว่าบริเวณที่มีฝนตกชุกเป็นทางยาวนะครับลากเชื่อมต่อหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อมที่ก่อตัวบริเวณ

ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นๆตามมาได้ ภาคใต้ยังคงเป็นฝั่งอันดามันนะครับตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางโดยถ้าหากเรามาดูปริมาณน้ำฝนสะสมที่คาดการณ์ตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้ไปจนถึงหกโมงเช้าของวันเสาร์นะครับพบว่าปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะเลยที
พื้นที่อันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวมีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับที่ทาง

กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
มีการประกาศให้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง

สถานการณ์คลื่นยังคงต้องเฝ้าตรวจสอบโดยเฉพาะใครที่จะเดินเรือในระยะนี้
ทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยตอนนี้คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ชาวเรือที่เจาะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้าคลื่นลมก็จะอ่อนกำลังลง
จากการตรวจสอบวันนี้โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
และถ้าหากเราคำนวณดูช่วงเวลาที่มีโอกาสการเกิดฝน
เพราะว่าในช่วงสายวันนี้ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ

ดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับ
เมืองไทยของเราในเช้าวันนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีนะครับ